กำลังมาจับภาพพายุไต้ฝุ่นโนรูพายุลูกใหญ่ที่สุดในโลก
ในรอบ หกสิบ ปี กำลังจะถล่มเอเชีย
นี่คือข้อความที่ตอนนี้มีการแชร์กันในโลกออนไลน์
หลายคนได้รับข้อความนี้ก็ตื่นตระหนก
พร้อมกับข้อความที่สร้างความน่ากลัวยิ่งกว่านี้
เพราะว่าบอกว่าพายุลูกใหญ่นี้จะเคลื่อนที่เข้ามา
ถล่มกรุงเทพมหานครถ้าหากไม่มีปฏิหารเกิดขึ้น
กรุงเทพมหานครปริมณฑลอาจจะต้องเจอสถานการณ์น้ำท่วม

นี่คือข้อมูลที่มีการแชร์มาก่อนหน้านี้
โดยล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยา

จากการตรวจสอบในบริเวณแถวฟิลิปปินส์ตอนนี้
ไม่มีการก่อตัวของพายุเกิดขึ้น
พายุที่เกาะตัวขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมตัวกันหน่อย
ถึงแม้ว่าจะไม่มีพายุแต่ตอนนี้สถานการณ์ฝนก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ส่งผลแน่นอนนะครับต่อสถานการณ์ฝนในพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ตั้งแต่วันที่สี่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หกนะครับ
และที่สำคัญครับตั้งแต่วันที่ สี่ ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปดเนี่ยนะครับ
สิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
ก็คือสถานการณ์น้ำทะเลหนุนนั่นเอง
น้ำเข็มนั้นจะเอ่อเข้ามาตามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
แน่นอนสิ่งนี้เองก็จะดันให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้น

ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ปากอ่าวไทยต่อเนื่องไปจนถึงบริเวณจังหวัดอ่างทอง
ใครที่อยู่บริเวณริมตลิ่งอาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าระดับน้ำอาจจะเพิ่มสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร
มาดูหน่อยนะครับว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ
มีการตรวจสอบพบว่ามีพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้
ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือน
ประกอบไปด้วยดังนี้นะครับบางซื่อดุสิตพระนครสัมพันธวงศ์
คอแหลมยานาวาคลองเตยบางกอกน้อยคลองศาลราชบุรณะ
อยู่พื้นที่เหล่านี้ที่ติดกับริมน้ำเจ้าพญาก็ยกของขึ้นที่สูงที่สำคัญครับ
ออกช่วยเหลือแล้วใครมีปัญหาก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับ
นี่คือภาพรวมสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ